ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเฟอร์นิเจอร์
เขากำลังจะขับไปส่งของให้กับลูกค้าแต่ปรากฏว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถคันหน้าทำทีเหมือนว่าเขาจะเลี้ยวแต่ก็ไม่เลี้ยวค่ะ
ก็เลยพุ่งชนกันอย่างจังจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและติดอยู่ภายในเนี่ย
สามคนด้วยกันนะคะติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์

ที่จังหวัดปทุมธานีกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสองคันชนกันบนถนนวงแหวนตะวันตก
หมายเลขเก้าในพื้นที่ตะบนคลองควายอำเภอสามโคก
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในสามคน
เมื่อช่วยเหลือออกมาได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกกำลังขนเฟอร์นิเจอร์ไปส่งที่จังหวัดสระบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถบรรทุกอีกคันที่ขับอยู่ด้านหน้า
ทำทีเหมือนจะเลี้ยวแต่ก็ไม่เลี้ยว
ทำให้รถขนเฟอร์นิเจอร์เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกับรถบรรทุกบริเวณด้านหน้าโรงงานแป้งมันสำปะหลัง
ถนนสายโชคชัยคอนบุรีในพื้นที่ตะบนอรพิมอำเภอคอนบุรี
ทำให้รถจักรยานยนต์พังยับเยินทั้งคันเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
ท้ายรถจักรยานยนต์พบชายอายุ สิบเก้า ปีคนขับขี่เสียชีวิตในสภาพคอหัก
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรมีรถบรรทุกจอดอยู่ในสภาพท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกอ้างว่าขณะขับรถไปตามถนน
จู่ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างมากระแทกท้ายรถ
พอลงมาดูก็พบรถจักรยานยนต์ชนท้ายเข้าอย่างจังและมีผู้เสียชีวิตดังกล่าว
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะเสียหลักถลายตกเขาช่วงคอสะพานห้วยตอง
ในพื้นที่ตำบลปากช่องอำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ทำให้รถตกลงเขาความลึกเกือบ ยี่สิบ เมตร แล้วไปติดอยู่กับต้นไม้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบนายสุรสิทธิ์การุณชาติ
อายุ สี่สิบสอง ปีคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามทราบว่านายสุรสิทธิ์เป็นเซลแมนบริษัทแห่งหนึ่ง
กำลังขับรถไปพบลูกค้าที่จังหวัดนครสวรรค์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งรถเสียหลักตกลงเขา
เดชบุญรถติดอยู่กับต้นไม้ทำให้ไม่ตกลงไปด้านล่าง

สำหรับสะพานห้วยตองแห่งนี้เป็นสะพานต่อหม้อสูง ห้าสิบ เมตร

เพราะดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าหัก
ภายในซอยเปรมใจราชในตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี

แต่พบว่าคนขับอยู่ในสภาพเมาอย่างหนัก
หลังนำตัวคนขับออกมาจากรถเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบเสาไฟฟ้า
ความสูงประมาณห้าเมตรถูกชนหักจนล้มเอ็นลงมา

งจะอาศัยช่วงชุลมุนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
โดยทิ้งรถเอาไว้ภายในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
มีเพียงขวดเหล้าอยู่ในรถสองขวด
เจ้าหน้าที่เตรียมเรียกคนขับมาสอบปากคำ

เกิดอุบัติเหตุรถไฟสายน้ำตกไซโยกน้อยธนบุรี
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วง

ทำให้รถเก๋งอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ภายในรถเก๋งพบนายนรงบ่อเกิดอายุห้าสิบเก้าปีคนขับ

ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตกำลังขับรถไปหาลูกชายที่บ้าน
โดยข้ามจุดตัดทางรถไฟซอยหลังโรงเรียนวิสุทธรังศรี
แล้วถูกรถไฟที่กำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ